หลังจากมีการรณรงค์ให้ร่วมกันลงชื่อ
ออกจากพิพิธภัณฑ์ที่สุริราชพยาบาล
ล่าสุดนะครับทางสิริราชยอมปลดป้ายมนุษย์กินคน

ภาพฝังใจวัยเด็กของใครหลายคน
หากดื้อจะถูกซีอุยมากินตับ
กลายเป็นวลียอดฮิตของพ่อแม่
ที่มีไว้ขู่เจ้าตัวเล็กโดยเฉพาะ

ซีอุยเป็นฆาตกรโหดจ้องฆ่าแต่เด็ก
นำซ้ำเมื่อซีอุยถูกประหารชีวิตตายไปแล้ว
ไม่วายถูกนำร่างมาแสดงไว้ในพิพิธภัณฑ์
พร้อมเขียนชื่อกำกับว่าเป็นมนุษย์กินคน
ตอกย้ำจนจำฝังใจร่วมเจ็ดสิบปี
ด้วยความสงสัยว่าซีอุยอาจเป็นแพ้กินคน
ก่อเกิดการรวมตัวของคนในโลกโซเชียล
ที่ร่วมกันล่าชื่อถอนร่างซีอุย
และชื่อมนุษย์กินคนออกจากพิพิธภัณฑ์
เพื่อทวงคืนศักดิ์ศรีความเป็นมนุษย์ให้กับซีอุย
ด้วยกระแสที่ถาโถมตามข้อเรียกร้องนี้
ล่าสุดนายแพทย์ประสิทธิ์วัฒนภา
คณะบดีคณะแพทยศาสตร์ศิริราชพยาบาล
เผยว่าได้ปลดป้ายคำว่ามนุษย์กินคนออกไปแล้ว
คงเอาไว้เพียงชื่อซีอุยเท่านั้น

การจัดทำบอร์ดให้ความรู้ทางนิติวิทยาศาสตร์
ในคดีดังกล่าวว่ามีความเป็นมาอย่างไร

เพื่อเป็นแหล่งให้ข้อมูลผู้ที่มาเยี่ยมชมพิพิธภัณฑ์
เผยว่าในส่วนของร่างซีอุยขณะนี้
ยังไม่ได้พิจารณาว่าจะทำการชาปนกิจหรือไม่
แต่ยืนยันว่าตลอดระยะเวลาที่สิริราช
ได้รับอนุญาตให้นำร่างของซีอุยมาจัดให้ความรู้นั้น
ได้ให้เกียรติและดูแลอย่างดี

และที่ผ่านมาในทุกปีประมาณเดือนตุลาคม
ทางสิริราชได้จัดให้มีการทำบุญอุทิศส่วนกุศลให้ตลอด
ด้านนายฟาโรจักรพัฒรานนท์
ผู้เชิญชวนร่วมลงชื่อคืนศักดิ์ศรีความเป็นมนุษย์ให้ซีอุย

งดจัดแสดงและงดใช้คำว่ามนุษย์กินคน
เนื่องจากอาจจะเป็นแพ้ในคดี

ที่ผู้ใหญ่ในสิริราชเห็นความตั้งใจตรงนี้
แต่แนะว่าเนื้อหาการจัดแสดงบอร์ด

ซีอุยอาจเป็นแพ้กินคนด้วย
เพื่อให้ผู้ที่มาชมทำการพิจารณา

พร้อมเรียกร้องไปทางสิริราชว่า
ควรทำการชาพนักกิจร่างของซีอุย
แล้วทำหุ่นขี้พึ่งขึ้นมาแทนจะดีที่สุด
เพื่อให้ดวงวิญญาณซีอุยไปสู่สุขติ
และคืนศักดิ์ศรีความเป็นมนุษย์ให้กับเขา
อยากให้ศรีราชนำเสนอในชุดข้อมูลฝั่งนี้

ที่เราเคยได้ยินได้มาได้ยินได้ฟังกันมาตั้งแต่เด็กแล้วว่าเขาคือมนุษย์กินคนเขาเป็นคนจีนยังไงอย่างเงี้ย และให้
แต่ถามว่าในความเป็นจริงแล้ว

ร่างของเราก็จะได้รับการชาปนกิจ

ในการนำร่างเขาไปชาปนกิจไหม
แล้วเปลี่ยนเอาอะไรสักอย่าง

ว่าแบบเนี่ยคือชายคนหนึ่งที่

หลายคนในสังคมของเราเนี่ย
มองเห็นว่าเฮ้ยมันยังมีปัญหา
ศักดิ์ศรีความเป็นมนุษย์ในจุดนั้นจุดนี้จุดนี้อีก

ถือเป็นการย่ำยีศักดิ์ศรีความเป็นมนุษย์
ข่าวไทยรัฐทีวีรายงาน